เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์

ถูกคนร้ายเนี่ยมาซุ่มรอเพื่อจะดักยิง

ที่สำคัญก็คือคนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
คือลูกชายแท้ของผู้ใหญ่บ้าน
อายุน้องเพิ่งจะสิบสองปีเองอะค่ะ
ตำรวจภูทรภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค์เข้าตรวจสอบเหตุคนถูกยิงเสียชีวิต
ในบ้านเลขที่หนึ่งห้าเก้าหมู่แปดบ้านหนองไก่ตำบลโคกเดือนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่ยี่สิบเก้ากันยายน
พบศพนายวิรุณทัพจันทร์อายุห้าสิบปีเป็นเจ้าของบ้าน
ซึ่งผู้ตายเนี่ยมีตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหนองไก่
นอนเสียชีวิตอยู่บนพื้นใกล้ประตูหน้าห้องน้ำภายในบ้าน
ท้ายทอยถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกซองหนึ่งแห่ง

รอบพื้นบ้านพบหัวกระสุนปืนลูกซองตกอยู่เจ็ดหัวนะคะ
ตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด
ล่าสุดร้อยตำรวจเอกภาสกรเรืองศรีธัญกิจ
พนักงานสอบสวนสพภัยสาลีบอกว่า
เชิญภรรยาแล้วก็ลูกชายของนายวิรุณมาสอบปากคำแล้ว
เขาบอกว่าผู้ตายเนี่ยนะเป็นคนมนุษยสัมพันธ์แล้วก็อัธยาศัยดี
ไม่เคยมีปัญหาความขัดแย้งรุนแรงใดเลย

สาเหตุที่ถูกลอบสังหารแบบนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไร
แต่เบื้องต้นสันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะมีสองคน
คนหนึ่งคือมือปืนอีกคนคือทำหน้าที่ขับขี่ยานพาหนะ
แล้วก็รอเพื่อพามือปืนหลบหนีนะคะ
อาวุธปืนนั้นเป็นปืนลูกซองเบอร์สิบสองค่ะ
ทีนี้อย่างที่บอกคนที่เห็นเหตุการณ์คือลูกชายวัยสิบสองปี
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุแม่เนี่ยนะออกไปธุระข้างนอก
ตัวเขานั่งทำการบ้านอยู่ในห้องนอนในบ้าน
พ่ออยู่ที่ห้องน้ำพ่อตะโกนเรียกเขาบอกว่าให้ไปปิดประตูบ้าน
จังหวะเขาเดินออกจากห้องนอนจะไปปิดประตูบ้าน
ลงไปที่หน้าต่างเห็นผู้ชายคนนึงลักษณะค่อนข้างสมส่วนนะคะ
สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร
ใส่เสื้อใส่กางเกงขายาวสีดำยืนซุ่มอยู่ที่พุ่มต้นไม้หน้าบ้าน
แล้วก็ส่องปืนยาวไปทางปากประตูอะค่ะคือไม่ทันได้ตะโกนเรียกตะโกนเตือนพ่อหรืออะไรเลย
เสียงปืนก็ดังขึ้นมาสองนัด หลังจากนั้นเขาก็หันไปมองพ่อ
พ่อล้มลงต่อหน้าต่อตาจมกองเลือดตายตรงนั้นเลย
แล้วน้องเล่าให้ฟังบอกว่า ตอนที่พ่อโดนยิงอะพ่อมองมาที่เขาอยู่
หลังจากนั้นคนร้ายก็หนีไปกับความมืดเลยค่ะ
กำลังนั่งทำการบ้านครับ นั่งทำการบ้านโดยมีคุณพ่อนั่งอยู่ใกล้ๆใช่ไหม
ห่างกันประมาณสักวาสองวาได้ไหมค่ะอ่าเสร็จแล้วก็ได้ยินเสียงปืนเลยใช่ไหม

ปั้งเสร็จแล้วหนูทำไงพอได้ยินเสียงปืนแล้วมองมองมอง

เราล้มลงหรืออะไรลงเนี่ย ยืนจับแขน อยู่ครับ

ยังไม่ล้มหนูก็เลยเดินไปดูว่าเป็นเสียงอะไรใช่ไหม
พอเดินออกมาเสร็จปุ๊บเห็นคนเลยไหมเห็นคนที่ยิงเลยไหมลูก ไม่เห็นนะอะเสร็จแล้วอะแล้วหนูเห็นตอนไหนที่หนูบอกว่าเห็นคนร้ายเดินมาอีก เห็นแต่ข้างหลัง ข้างหลังนี่นัดแรกใช่ไหม นัดสองนะนัดสองเขาเดินมาเดินมาจากจุดที่ยิงครั้งแรกใช่ไหมเดินเข้ามาหรือว่าไงคือยิงที่เดิม เไม่เห็นครับ เห็นตรงข้างหลังครับ ครับ นัดสองครับ เข้ามานิดนึงครับ ดินเข้ามาอีกนิดเดียว
อย่างที่บอกว่าผู้ตายเนี่ยมนุษยสัมพันธ์ก็ดีอัธยาศัยก็ดี
แต่ถ้าจะให้สงสัยจริงนะคะนางอัญชันภรรยาบอกว่า
ถ้าจะให้สงสัยเนี่ยมีกรณีของคนคนหนึ่งที่เคยช่วยผู้ตายหาเสียงตอน
ลงรับสมัครผู้ใหญ่บ้านนะคะแล้วพอได้ตำแหน่งเนี่ย
เขาก็เหมือนกับว่าตัดพอน้อยใจไม่พอใจทำนองว่า
แม้พอได้ตำแหน่งแล้วก็ลืมบุญคุณหายหัวไปเลยนะ
อ่ามีคนอีกคนนึงนะส่วนอีกประเด็นนึงก็คือ
เร็วนี้เนี่ยผู้ตายเพิ่งไปมีปัญหากับกลุ่มคนในพื้นที่
เรื่องการแย่งผันน้ำเข้าพื้นที่การเกษตรระหว่างหมู่บ้าน
ตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องให้ตำรวจเขาตรวจสอบดูก่อนนะคะ
ว่ามันอาจจะเกิดจากมูลเหตุจูงใจอะไรได้บ้าง อืม